เราจะพูดถึงความพร้อมของทีมชาติไทยและทีมชาติเกาหลีใต้ที่มีคิวจะอุ่นเครื่องกัน
วันพรุ่งนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ
ความพร้อมทั้งสองทีมไทยเดินทางกลับมาในช่วงบ่ายวันนี้
เกาหลีเดินทางถึงเมื่อวานแล้วก็ลงฝึกซ้อมเป็นครั้งแรกครับ
บรรยากาศการเดินทางกลับมาถึงนะครับ
ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้สอนทีมชาติไทย
ก็นำคณะนักเตะเดินทางถึงไทยเวลาบ่ายสองครับ
หลังจากที่ไปยันเสมอกับอีรักษ์มาแบบประทับใจน่าชนะเลยนะครับ
เสมอ สองสอง โดนตีเสมอในช่วงนาทีสุดท้ายของการทดเจ็บ
ก็บอกกับนักข่าวนะครับว่าหลังจากนี้จะประชุมแผนงานในเรื่องของการทำทีม
แล้วก็สัญญาในการทำทีมกับสมาคมฟุตบอลด้วย
ส่วนการสารงานต่อนั้นวางเป้าหมายนะครับอยากพาทีมไทยไปเล่นในรอบสุดท้ายของบอลโลกที่รัสเซียให้ได้

พร้อมกับแปดนักเตะที่ถูกเรียกเข้ามาเสริมในเกมเจอกับเกาหลีใต้
ก็ขาดเพียงแค่สารวุฒิมาสุขที่เดินทางไปเยี่ยมภรรยานะครับที่เพิ่งจะคลอดบุตรออกมาวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมตอนที่บอลเตะพอดีเลยครับ
ที่ดีหลังจากที่ทั้งสองทีมทั้งไทยและเกาหลีนั้นผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
แต่ยังกังวลอยู่บ้างเนื่องจากว่านักเตะนั้นเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง
แต่เชื่อว่าทุกคนจะเต็มที่ เกาหลีใต้กันบ้างนะครับ
ทางอูลี่สติลิเก้เทรนเนอร์ทีมชาติเกาหลีใต้พร้อมด้วยอภิสิทธิ์ไข่แก้ว
ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนนะครับก็แถลงการถึงความพร้อมก่อนเกมอุ่นเครื่องวันพรุ่งนี้
ตัวแทนทีมไทยอย่างอภิสิทธิ์ไข่แก้วก็บอกนะครับว่าเป็นโอกาสดีที่ทีมช้างศึกนั้นจะได้รับฝีเท้าเกาหลีใต้
ซึ่งเป็นทีมแถวหน้าของเอเชียขณะที่เกริกฤทธิ์ทวีการตัวรุกทีมชาติไทยก็เชื่อว่าจะเป็นเกมที่สนุก
แล้วก็เป็นบทพิสูจน์ว่าไทยนั้นอยู่ระดับไหนของเอเชีย
สติลิเก้บอกนะครับว่า ดีใจมากที่มีโอกาสเดินทางมาที่ไทยตามคำเชิญของสมาคมกีฬาฟุตบอล
และทำให้ลูกทีมของเขานั้นมีโปรแกรมในการแข่งขันแทนที่เกมกับคูเวตที่ถูกยกเลิกไป
เดียวกันเกมนี้ยืนยันอีกครั้งนะครับจะส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงเล่นกับทีมไทยและจะเล่นเต็มที่ครับ
เกมนี้จะมีการถ่ายทอดกลับไปยังเกาหลีใต้
ในปี สองพันสอง ที่ญี่ปุ่นและเกาหลีเป็นเจ้าภาพ
ก็บอกว่าทีมไทยนั้นเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา

จะทำให้เกมวันพรุ่งนี้ไม่ใช่งานง่ายของเกาหลีใต้แน่นอน
ฝึกซ้อมของเกาหลีใต้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ที่สนามสุพัชราสัยนะครับนำโดยกีซุงยองมิดฟิลจากสวอนซี
การซ้อมเน้นเรื่องของการฟื้นฟูสภาพร่างกาย
แล้วก็เรื่องของแท็กติกที่จะเจอกับไทยครับ
ย้ำอีกครั้งนะครับแฟนที่สนใจจะไปชมเกมนี้
แล้วก็หน้าสนามจะมีบูธจัดกิจกรรมให้ได้ชมจอยักษ์กัน

ที่สำคัญใครที่ไปดูจอยักษ์ที่นี่นะครับ
เดินทางมาถึงห้าโมงอาจจะมีเซอร์ไพรส์มีโอกาสได้เข้าไปดูในสนาม
เพราะว่าจะมีบัตรไปแจกนะครับจำนวนอาจจะไม่มาก
แต่ว่าจะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกในการลุ้นเข้าไป
เพื่อคุณจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในแฟนบอล

ส่งเสียงเชียร์นักเตะไทยแบบใกล้ชิด
นอกจากนี้ครับอีกหนึ่งจุดที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ที่ปั๊มรอทอหลักเมืองที่เดิมนะครับ

อีกหนึ่งที่ของจังหวัดสุพรรณบุรี
ที่จะทำทุกครั้งเวลาทีมชาติไทยเตะครับ